เนื่องกันยังอยู่ที่เรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
จากขับรถต้องระวังแล้วดูแลสุขภาพกันด้วย
เพราะว่าคนขับรถคันนี้วูบครับ
รถพุ่งไปชนร้านกาแฟตัวเองก็เสียชีวิตคาที่ครับ
จริงก็ไม่ได้ชนกระแทกแรงนะแต่เขาเสียชีวิตนะคุณผู้ชม
คือกล้องวงจรปิดจับภาพนาทีนี้นะฮะ

แล้วก็พุ่งชนร้านกาแฟริมถนนสายสามห้าเจ็ดสี่ที่บ้านค่ายมรยอง
ทีนี้คนขับอยู่ในรถชื่อว่าคุณนิพนธ์อายุห้าสิบเจ็ดปี
คือเราดูจากภาพมันก็ไม่ได้กระแทกไปถึงตัวห้องเครื่อง
หรือว่าทำให้อะไรเสียหายมากเท่าไหร่
แต่คนขับเขาหมดสติอยู่ในรถ กู้ภัยตัดสินใจทุบกระจก
เพื่อเปิดประตูและช่วยเขาออกมาก็พยายามจะปั๊มหัวใจอยู่สักพักหนึ่ง
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่เขาเสียชีวิตนะครับ
ทีนี้เนี่ยไปสอบถามทางด้านของนางสาวอาพรคนเห็นเหตุการณ์บอกว่า
เขาเห็นนะว่าคนขับคันนี้เพราะว่าเขาตามคันนี้มา
เห็นเลยว่ารถเนี่ยมันสายไปสายเมื่อเกือบเกือบจะชนมาตลอดทาง
เขาก็หลบทันเหมือนกันจากนั้นรถของนายนิพนธ์เนี่ยก็ไปชนถังขยะก่อน
มันมีแรงกระแทกก่อนแล้วก็ไปชนเกาะกลางด้วย
ก่อนรถคันนั้นเสียหลักขึ้นข้างทางน่ะคุณพี่ขับตามกันมาเหรอ
ขับมาแล้วมาเห็นเขาเหมือนเขาถอยรถลงมาชนถังขยะ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็ปาดปาดหน้าไปขึ้นเกาะกลางฝั่งนู้น
เกาะกลางด้วยใช่ขึ้นเกาะกลางฝั่งนู้นแล้วเขาก็
เสียหลักมาตรงนี้ ใช่ค่ะมาจอดอยู่ตรงนี้เลย
เกือบชนรถเราเลยเหรอ ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนที่ว่าเขาปาดเขาเป็นปาดหน้าไปแบบอย่างนี้ค่ะปาดหน้าเราไปอย่างนี้
อย่างที่บอกว่าเขาเขาวูบนะฮะสาเหตุมันก็น่าจะพ่วงกับเรื่องของอาการ

แล้วก็ชนสูตรต่อว่าเขาเสียชีวิตจากอะไรกันแน่
จากโรคที่เขาเป็นหรือว่าเรื่องของแรงกระแทกจากอุบัติเหตุ
แล้วก็มีการประสานญาติดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
นอกจากเรื่องรถสุขภาพคนขับก็สำคัญ นะคะอืม